ก็ไปจอดอยู่หน้าบ้านเขากำแพงบ้านเขา
ไม่จอดอยู่ฝั่งบ้านตัวเอง

เจ้าของบ้านเสื้อฟ้าเนี่ยปฏิเสธ

แต่เจ้าของรถโอ้โหหัวร้อนมากเลยนะพูดแบบ
ตรงข้ามบ้านนี้เองนะแต่เอารถไปจอดฝั่งฝั่งตรงข้ามไม่ยอมจอดหน้าบ้านตัวเอง
ทีนี้นายดูสิตเจ้าของบ้านก็บอกว่าก็เคยมีเรื่องทะเลาะกันมาก่อนกับนายสมชาย
เป็นเจ้าของรถคนนี้หลายครั้งแล้วเพราะว่าชอบเอารถไปจอดที่รั้วบ้านเขา
ห้ามไว้แล้วก็ยังไม่เชื่อก็ยังไม่จอด
ฝ่ายนายสมชายก็อ้างว่าเอ้าก็มันเป็นที่สาธารณะนี่ใครจอดก็ได้ไม่ใช่เหรอ
เพราะว่าไม่ได้ขวางทางเขาออกบ้านนี่คุณผู้ชมดูฝั่งตรงข้ามบ้านเขา
มันจอดได้ค่ะมันเป็นลานเห็นไหมเป็นตึกอะมันจอดได้แต่ไม่จอดแต่มาจอดฝั่งนี้นะฮะ
ฝ่ายเจ้าของรถบอกว่ามันก็จอดได้นี่เป็นที่สาธารณะไม่ได้จอดขวางบ้านใคร
ก็ทำมาค้าขายไม่สะดวกถ้าไปจอดแบบนี้
พอมาเห็นรถเลอะโคนโอ้โหทนไม่ไหวโมโหถึงขั้นกับเรียกตำรวจมาเอาเรื่อง
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดกูจะเอาเรื่องมึงอย่างนี้นะฮะ
เรื่องก็ทะเลาะกันนะเป็นเรื่องทะเลาะกันคนในหมู่บ้านบ้านใกล้เมืองเคียงกันแบบนี้
ตำรวจเขาบอกว่ากุมขมับเลยปวดหัวจังเลย
ฝ่ายพ่อค้าไข่ก็จะให้จับเจ้าของบ้านท่าเดียวข้อหาทำให้เสียทรัพย์
แต่มันไม่มีหลักฐานไงว่าคนทำเนี่ยเป็นเจ้าของบ้านจริงหรือเปล่า
ไม่มีคลิปไม่มีภาพวงจรปิดว่าคนเอาโครนไปสาดเป็นใคร
ก็ได้แต่ให้พ่อค้าขายไข่ไปลงบันทึกประจำวัน
แล้วก็แนะว่าอ้าวพ่อค้าคุณก็คุยกับเขาดี เขาเขียนป้ายเอาไว้แล้วห้ามจอด
ฝั่งบ้านคุณจอดได้ก็ย้ายรถไปจอดฝั่งบ้านคุณซะ
เรื่องราวก็จะได้จบลงไปนะฮะสุดท้ายก็ยังไม่จบนะ
เพราะว่ายังตามคนที่เอาโครนไปทารถเขาไม่ได้
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบผมว่าหลายคนเจอแบบนี้นะเพื่อนบ้านแบบรถไปจอดขวางบ้านกัน